เขาบอกว่าที่ลานจอดรถห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งที่จังหวัดชนบุรี
มีรถเป็นรถเก่งนะคะ
ซีวิกสีขาวจอดอยู่ในลานจอดรถ

มีเหมือนเส้นผมคนโผล่ออกมาจากท้ายรถ

เขาก็มีการประกาศเสียงตามสาย
ว่าใครเป็นเจ้าของรถคันนี้ให้ออกมา
ไม่มีใครออกมาจนสุดท้ายตำรวจไปนะคะ
ตำรวจไปถึงที่เลยตำรวจไปกันหลายนายมาก
สุดท้ายเจ้าของรถเธอบอกว่าก็ได้ยินเสียงประกาศ

แต่ได้ยินคนในห้างคุยกันว่าอุ้ยเนี่ยมีเหตุฆาตกรรมนะ
เอาศพยัดเอาไว้ที่ท้ายรถเธอก็เลยจะไปดู
ขอดูหน่อยขอดูหน่อยสุดท้ายรถเธอเองค่ะ
เธอเป็นเจ้าของร้านต่อผมต่อขนตาสักคิ้ว
และเส้นผมที่โผล่ออกมาจากท้ายรถคือผมต่อค่ะ
นี่ค่ะคนที่เขาแชร์เอาไว้ในเฟซบุ๊คเขาบอกว่า
มิติใหม่แห่งการเรียกลูกค้าต่อผมเหรอ
ตำรวจมากันเยอะสงสารตำรวจเหมือนกันนะเนี่ย
นี่นะคะ ทีมข่าวของเราค่ะลงพื้นที่ไป

เราส่งคุณคารินกระมุดโยธินค่ะ
ไปคุยกับเจ้าของรถและเจ้าของเส้นผมที่โผล่ออกมาเนี่ยนะคะ นางสาววิไลวันพุ่มจันทร์ค่ะคนนี้ค่ะเธอเป็นเจ้าของร้านสัก
ต่อผมต่อขนตาในอำเภอบ่อวินจังหวัดชนบุรีเธอบอกว่าเธอเตรียมจะเอารถไปล้าง
ก็เลยเก็บของที่อยู่ในรถมาไว้ท้ายรถ
ปรากฏว่าร้านล้างรถปิดก็เลยเปลี่ยนใจ
ไปหาเพื่อนที่เปิดร้านขายกระเป๋าอยู่ในห้างสรรพสินค้าแห่งนี้
ก็ไปนั่งคุยกันกินข้าวกันดูหนังกัน
กว่าจะออกมาเนี่ยประมาณห้าโมงเย็น
ได้ยินเสียงประกาศของทางห้างอะค่ะ

เธอบอกว่าเธอได้ยินไม่ชัดก็เลยไม่สนใจไม่รู้ด้วยซ้ำว่าประกาศถึงรถเธอเอง
แต่เธอได้ยินคนในห้างคุยกันว่านี่นะมีคนเอาศพยัดท้ายรถ
แล้วรถจอดอยู่ในลานจอดรถของห้าง
ชวนเพื่อนไปดูไม่รู้ว่ารถใคร
ไปดูปรากฏว่าโอ้โหตำรวจเต็มเลยคนยืนมุงดูกันเต็มเลย
แหวกฝูนชนเข้าไปอ้าวรถเธอเอง
พอเห็นเส้นผมที่โผล่ออกมาเธอก็รู้ทันทีว่านี่คือผมต่อ
บอกว่าตอนที่เธอยัดของไว้ท้ายรถแล้วก็ปิดรถไม่ทันดูค่ะ
ขอโทษตำรวจว่าเป็นเรื่องเข้าใจผิดนะคะก็เลยเปิดท้ายรถให้ดูซะเลย
เพื่อเป็นการยืนยันว่ามันไม่ได้มีศพไม่ได้มีเหตุฆาตกรรมอะไรนะคะ
ทานข้าวเสร็จแล้วร้านข้างค่ะพี่เขาบอกว่าเนี่ยน้องมีแบบคนเขาฆ่าคนแล้วยัดคนไปในรถเนี่ยยังไม่ไปเลย
หนูก็ถามว่าพี่เขาไปกันยังไงอยากไปดูอะก็เลยพากันลงมาดูค่ะ
พอดูแล้วพอเราเห็นว่าเป็นรถเราแล้วเรายังไง

รถเรานี่หว่าที่แรกหนูไม่คิดว่าเป็นรถหนูไงหนูก็ยังมองเออบอก

แล้วพอมาเห็นรอยผมเนี่ยตอนแรกเราคิดไหมว่ามีคนเอาศพมายัดในรถเรา
หนูว่าผมผมเราแน่เลย
แล้วพอคุณตำรวจเขาพอมารู้ว่ามันเป็นช่อ
ที่พอเราเปิดให้เขาดูตำรวจบอกว่าไง
บอกว่าเก็บดีหน่อยนะน้อง
คนอื่นก็ตกออกตกใจกันหมดแล้วเลยนะคะ
นี่ค่ะตำรวจก็เลยบอกว่าเก็บดีหน่อยนะน้อง
คนอื่นเขาตกใจกันหมดก็โผล่มาแบบนี้นะคะ
นางสาววิไลวันบอกว่าคือผมที่ใช้เป็นผมต่อค่ะ
มันคือผมจริงตำรวจหรือพลเมืองดีที่เห็น
ก็เลยนึกว่าเป็นผมคนจริงนึกว่าเป็นเหตุฆาตกรรม
มีคนยัดศพเข้าไปท้ายรถแล้วผมโผล่ออกมา
เธอก็เลยโชว์ผมให้ดูอะค่ะว่าผมมันคือผมคนจริงนี่แหละ
แต่ทำเป็นแบบเอาไว้ต่ออะ ครับนี่นะคะแล้วก็บอกว่า
หลังจากนี้ก็จะระมัดระวังและรอบครอบให้มากขึ้นนะคะ
ก็ตอนแรกรุ่นน้องของเธอนี่แหละเอาเรื่องนี้ไปโพสต์
เธอก็มองว่าเป็นเรื่องตลกเป็นเรื่องขำเป็นความโกะของเธอเอง
แต่พอแชร์กันออกไปเยอะเนี่ยก็มีคนต่อว่าเธออยู่เหมือนกัน
เธอก็เลยขอโทษที่สร้างความตกอกตกใจ
สร้างความวุ่นวายให้กับพี่ตำรวจสพบวินนะคะ
เธอก็เลยฝากขอโทษผ่านทางไทยรัฐทีวีมาด้วยค่ะครับ